ชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็หวังจะฟิตทันนะครับช่วยทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชียนัดที่สองที่จะเจอกับญี่ปุ่นครับ สิทธิโชคกันหนูกองหน้าจากแบงคอกยูไนเต็ดบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องกับออสเตรเลีย ยู ยี่สิบสาม จนไม่มีชื่อในเกมแรกที่แพ้เกาหลีเหนือศูนย์ต่อหนึ่งล่าสุดเจ้าไอซ์เปิดเผยว่าสภาพร่างกายตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตัวเขาอยากจะกลับมาฟิตสมบูรณ์เร็วเพื่อช่วยทีม

เพราะไม่อย่างนั้นจะทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นลำบาก
ส่วนการเจอกับญี่ปุ่นตอนนี้ไม่มีคำว่ากลัว
ทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังเชื่อว่าสามารถเอาชนะได้นะครับ
ก็หน้าคู่ของไทยก็ปาเลสไตน์เจอกับเกาหลีเหนือครับเวลา สิบห้า นาฬิกา
จากนั้นจะเป็นเกมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับลงเตะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ไปดูผลงานของชาติเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามนะครับ
ขึ้นนำเกาหลีใต้ไปก่อนนะครับนาทีที่ สิบเจ็ด จากเหงียนกวางไฮ
แต่ว่าเกาหลีใต้มายิง สอง ประตูรวดจากโชยองวุกนาที ยี่สิบเก้า
และอีคึนโฮในครึ่งหลังนาที เจ็ดสิบสาม
ส่วนเวียดนามอยู่อันดับสามเนื่องจากมีประตูได้เสียดีกว่าซีเรีย
ที่แพ้ออสเตรเลีย หนึ่งต่อสาม ครับ